แดงก็มาประเภทกระเทยเข่าโหดแล้วครับ

อาจารย์นี่เขินแทนเลยนะ ดูท่ารำไล่ไหว้ครูครับแม่ปากแดงแจ๋เลยล่ะ ครับ
ตุ้มสองต้องบอกว่าอีตุ้มสองรายนี้

แพ้ชนะต้องไปวัดกันที่ปลายๆนะครับคู่นี้
แข้งขวาโต้คืนมาสวยงามลูกนี้
แม่เสียทรงไปนิดนึงครับเปเป้เล็กจังหวะหลักเหลี่ยม
ดักศอกด้วยครับเปเป้เล็กนี่มาแข้งอย่างเดียว

เตะขวาจับรถแข้งขวาสาดเจอหมัด

แม่จังหวะยืดมาแต่ละแข้งนี่เห็นแล้วมันได้น้ำได้เนื้อเลย

ออกแล้วหวานเลยแข้งโอ้ล้ มลูกนี้โอ
ยกสุดท้ายครับ
โอ้เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดครับ
น้องโรสบ้านเจริญสุขเป็นฝ่ายชนะ